คุณผู้ชมคะพาไปดูงานบุญบ้างไฟเดือดกันบ้าง
พ่อค้าแม่ค้าที่เขาเป็นผัวเมียกันมาขายส้มตำ
ปรากฏว่าฝั่งเมียไปทะเลาะกับผู้หญิงอีกคนนึง

ก็เลยคว้ามีดไปแทงอีกฝ่ายหนึ่งจนเสียชีวิตนะคะ
ไปดูวินาทีช่วงความชุนละมุนนี้กันค่ะ
โอ้โหช่วงจังหวะการจ้วงแทงน่ากลัวนะฮะ
ค่ะนี่แหละผู้หญิงสองคนก็ตบตีกันนะคะ

ทีนี้ผู้หญิงคนที่ใส่สายเดี่ยวสีดำเนี่ย
กำลังตบทะเลาะกันกับคนที่ใส่เสื้อยืดสีชมพูใส่ผ้ากันเปื้อนเนี่ยนะ

ผู้ชายที่จ้วงแทงก็วิ่งหนีไปค่ะคุณผู้ชม

ค่ะ เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ระหว่างที่มีการจัดงานประเพณีบุญบ้างไฟประจำปีไง
จัดที่บ้านดงยวดหมู่เก้าตำบลนาขาอำเภอเมืองอุดรธานี
ผู้หญิงที่ถูกแทงเนี่ยนะคะเธอชื่อนางสาวสุพัตราอุ้ยหา

เพราะว่าถูกแทงเข้าที่บริเวณซี่โครงด้านซ้ายทะลุปอด
ตำรวจสพนาขาก็ลงพื้นที่ตรวจสอบ
แล้วก็สอบพยานที่เห็นเหตุการณ์
ทราบว่ามือมีดคือนายมงคลเสวตวงอายุ ยี่สิบห้า ปี
นายมงคลเป็นพ่อค้าส้มตำรถเข็น
มาขายกับภรรยาในงานบุญบ้างไฟประจำปี
แล้วเมียของนายมงคลเนี่ยมีเรื่องทะเลาะกันกับผู้ตาย
พอนายมงคลเห็นเมียของตัวเองตบตีกัน
แล้วฝ่ายเมียกำลังเสียเปรียบ

เอามีดปอกมะละกอเนี่ยไปแทงนางสาวสุพัตรา
จนเธอได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตอย่างที่บอกไปนะคะ
เมื่อเช้าวันจันทร์เช้าเมื่อวานนี้
ญาติก็พานายมงคลไปมอบตัวกับตำรวจ
หลังจากนั้นก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

เพราะว่ากังวลว่าญาติของผู้ตาย
เป็นคนในหมู่บ้านดงยวดจะมารุมประชาธรรม
ตำรวจก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาในมงคลฐานฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา
แล้วก็นำตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมาย
นะคะ ครับ ดูแล้วน่ากลัวนะเหตุนี้นะครับ